มาดูศิลปินร้องรุ่นใหญ่กันก่อนเลยนี่ซ้อม
นี่นิ้วน่ารักอะ

คือจะบอกอย่างนี้ค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้กับร็อกรุ่นใหญ่
อยากให้คุณผู้ชมไปดูพร้อมกันกับช่วง

นี่นี่นี่นี่ค่ะคุณหา

ไม่ใช่พี่โป่งหินเหล็กไฟแต่อย่างใด

ฟิลกำลังได้แต่แต่
จู่ก็เกิดเรื่องสุดช็อกคือ
ฉันจะได้เจอ รอคอยที่เธอ กลับมาหา ฉันอีกสักที
เออพี่คะ
พี่ลืมไหว้วิกก่อนขึ้นเวทีเปล่าคะ

ก็ต้องร้องเพลงกันต่อไป
เพราะใจมันสู้